ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามารถ

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับอุบัติเหตุไม่เพียงแต่ทำให้บาดเจ็บทางกาย
แต่ยังสามารถพังทลายความฝันได้ด้วย
ครอบครัวที่มาขอใช้โอกาสในวันนี้ครับ
เขายอมแลกความฝันเพื่อต่อชีวิตคนที่เขารัก
ชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ
ความฝันในบ้านปลายชีวิตของผมเนี่ยมีอยู่สามอย่าง
อย่างแรกก็คืออยากให้ลูกชายคนเดียวของผมเนี่ย เดินได้ ช่วยเหลือตัวเองได้

สุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่กับผมไปนานๆครับ
และความฝันสุดท้ายผมอยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งมาทำสวนแตงที่จังหวัดพิจิตรนี่แหละ
ผมจะสู้เพื่อความฝันทั้งสามอย่างของผมนี้เพื่อจะให้ลูกเมียผมอยู่สุขสบาย
เมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วทั้งครอบครัวเนี่ยได้ไปทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการ
ช่วงนั้นผมทำงานสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ยมีความสุขดี
ก็เก็บเงินได้ประมาณสักล้านกว่าบาท
ผมก็ส่งเงินมาสร้างบ้านที่จังหวัดพิจิตร
พอเกษียณอายุแล้วเนี่ยผมจะได้กลับไปอยู่ที่บ้าน
แต่ต่อมาลูกชายผมก็ได้รับอุบัติเหตุ
คือรถล้มต้องผ่าสมอง

ตอนนั้นเห็นสภาพลูกแล้วกะว่าเขาไม่รอดแน่

ผมก็ใช้เงินที่รวบรวมกันไว้
รักษาลูกหมดไปประมาณล้านเจ็ด

ขอให้เอาชีวิตลูกผมคืนมา ทางคุณหมอแนะนำให้ผมเนี่ยพาลูกกลับมาพิจิตรเพื่อจะให้ลูกผมเนี่ยมา
ฟื้นฟูความจำด้วยและอากาศก็ดีด้วย
ตอนเช้ามาผมก็พาเขาเดิน
ตอนเช้าพ่อพาผมเดินออกกำลังกาย
ให้ผมเหยียบเท้า แล้วเขายกตามไปเรื่อยกัน
พอเสร็จแล้วเราก็ไปทำกายภาพ
คือก็ไปช่วยยกแขนขาที่อ่อนแรง
แม่ก็จะมาทำกายภาพให้ผมนะครับ บีบมือบีบขาครับ
ก็ฝากฝังน้องสะพ้ายไว้บอกว่าเอาข้าวให้หลานบ้างนะ
บางครั้งพ่อเขาไม่อยู่นัดเขาก็ต้องมาอุ้มมาอะไรช่วย
เอาเข้าบ้านเขาก็ช่วยทุกอย่างดูแลกับข้าวกับปลา
เขาก็ทำมาส่งอยู่บางครั้งเราไม่มีเงินก็
เขาก็ทำซื้อนั่นซื้อนี่มาไว้ให้
เวลาป้าใบไม่อยู่กับลุงเล็กฉันก็ไปดูแลหลานจี๊ด
เอาข้าวเอาน้ำไปให้เขากินอิ่มแล้วก็ชวนกันคุยเล่น

นัทมาช่วยดูแลผมหาข้าวให้กิน
บางทีก็มานั่งคุยเล่นด้วย

ห้องเช่าน้อยๆปากซอยมีร้านเซเว่น
เลิกงานตอนเย็น
ก่อนเคยเป็นเหมือนดังวิมาน
ร้องได้แบบนี้เดี๋ยวน้าจะพาไปร้อง
ร้องได้ให้ล้านเดี๋ยวน้าจะพาไปสมัครไปไหมล่ะ

ผมอยากจะให้เขากลับมาเดินได้
ไปไหนไปได้ตามปกติ
ส่วนแฟนผมเนี่ยก็อาการก็ไม่ค่อยแข็งแรง

ประมาณ สามสี่ เดือนที่ผ่านมา
ขาข้างซ้ายของแกเนี่ยจะบวมแล้วก็ปวด
เราไม่มีเงินเนี่ยพาเขาไปหาหมอด้วย

ขาให้ปวดมากเลยปวดจนทนไม่ได้

ถ้าพ่อเขาไม่อยู่เขาจะบีบจะนวดให้

ผมก็จะพาแฟนผมเนี่ยไปรักษา
เพื่อจะให้ชีวิตเขาดีขึ้น

ไม่ว่าจะเป็นก่อสร้าง

เราได้แน่นอนทุกวันจะได้มากได้น้อยเนี่ยเราได้ทุกวัน
ขายปลาหมึกเราก็ออกประมาณบ่ายๆแต่ช่วงเช้าเราก็จะว่าง
ก็ออกไปจับปู ก็จับตามคลองตามร่องน้ำเพื่อมันจะได้มีรายได้เสริมขึ้นมา
เขาไปจับปูก็ขอเขาไปเขาจะไม่ให้ไปก็ขอเขาไป
หาคนเดียวก็ไม่พอใช้ยังไงก็ต้องไป
ผมเคยห้ามเขาแล้วว่าเออไม่ต้องไปที่มันก็ชันเวลาขึ้นลงมันก็ลำบาก
ผมก็ต้องจูงขึ้นตลอด มันก็ทำให้เขาปวดเมื่อยไปอีกระยะหนึ่งด้วย

ได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็รักษาลูกผมแล้วรักษาแฟนผมแล้วเนี่ย
ถ้ามันเหลือผมก็อยากจะไปทำสวนแตงตามที่ผมฝันไว้
เมื่อก่อนนี้ผมเคยทำสวนแตงมันก็พอได้
ถ้าหากว่าผมได้ทำสวนแตงแล้วเนี่ยผมคิดว่าชีวิตน่าจะดีขึ้น คุณผู้ชมครับความรักของ
พ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่หาอะไรเปรียบไม่ได้จริงๆตอนนี้พ่อแม่หัวใจทองคำนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับเราไป
พูดคุยกับพวกเขากันเลยครับ ลุงเล็กสวัสดีครับ ป้าทองใบสวัสดีน้องนัทสวัสดีครับสวัสดีนะครับ ครับสวัสดีครับ พ่อเล็กเมื่อก่อนครอบครัวเราทำงานอะไร
คือเมื่อก่อนนี้นะครับผมทำงานเป็นสายตรวจรอปภอยู่ที่จังหวัดสมุทรประการ
แฟนเนี่ยแกทำกับข้าวเลี้ยงลูกน้องผมคือเช้าเนี่ยจะสิบคน แล้วก็กลางคืนสิบคน
เราจะเก็บเป็นเป็นลายหัวนะฮะหัวละพันหัวละพันห้าต่อเดือน
ตอนนั้นก็สรุปว่ามีรายได้กันทั้งผัวทั้งเมียถูกไหมพ่อกับแม่
ใช่ครับถูกใช่ไหมช่วยกันใช่ครับส่วนน้องจี๊ดเองก็ไม่ธรรมดา
เมื่อก่อนน้องจี๊ดก็ทำงานด้วยครับน้องจี๊ดทำอะไรเมื่อก่อนนี้
ขับรถรับส่งพนักงานครับ เงินเป็นยังไงน้องจี๊ด
เดือนละหมื่นห้าครับ ได้เงินเดือนมา
ก็เอามารวมกันสามคนรายได้รวมเมื่อก่อนเนี้ยต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ครับ

แต่นี่เงินถามหน่อยตอนนั้นที่เก็บเงินกันเนี่ย
ได้เอาเงินเนี่ยไปฝากธนาคารไหมเหมือนที่คนอื่นเขาจะได้ดอกได้ดวงอย่างนี้ฝากไหม
ไม่ได้ฝากหรอกก็ไปใส่ตู้ตู้เย็นไว้เราไม่รู้หนังสือ
ประหยัดใส่ตู้ตู้เย็นน้ำมัดเอายังบ่มัดกัน

แต่แม่น่ารักมากเลยนะแม่บอกว่าซื้อทองมานะก็ไม่ใส่

นี่ เดี๋ยวก่อนถ้าถ้ามันเป็นบ้านของเราเนี่ยผมว่านะ
สงสัยลงใต้ถุนขุดดินฝังหายแน่
มีสิทธิ์ไหมพ่อว่ามีสิทธิ์ไหม

ตอนนั้นมีเงินเก็บประมาณ

คือเขากลับมาที่บ้านจังหวัดพิจิตร

เขาก็เลยขอสร้างพระประธานนะครับ

เขาไปเก็บซองกระถิ่นครับ

คือเพื่อนเขาก็ไม่รู้ว่า

ก็เลยรถตกหลุมมาตีรังกา
แล้วก็เป็นสภาพนี้นะ
คือผมไปเจอภาพแรกเนี่ย
ผมแบบผมถ้าทำใจไม่ได้

เริ่มหมดสีแล้ว

ก็เลยผ่า ครับผ่า ใช้เงิน

เจ็ด นี่คือเงินเก็บทั้งหมด

เนี่ยล้านเจ็ดสิบ

ว่าเงินที่เราเก็บมาทั้งชีวิตเป็นไหม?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
นานไหมพ่อกว่าที่จะไปหัดเขาแบบนี้
เราเริ่มรู้ว่าเขาเริ่มมี
จิตใจที่พร้อมที่จะไปกับเรานะ

แต่บางครั้งเขาก็ต้องยืมเท้าเราเดินเหมือนกัน

เช้าเย็นเช้าเย็นตลอด
แล้วก็ไม่ได้เรียกเป็นเงินเป็นทองค่าตอบแทนใดทั้งสิ้น
ขอฟังเพลงให้หลานร้องเพลงให้ฟัง

ฟังสดตรงนี้สักหน่อยได้ไหม

ห้องเช่าน้อย
ปากซอยมีร้านเซเว่น
เลิกงานตอนเย็น
ก่อนเคยเป็นเหมือนดังวิมาน
สุขตามภาษา คนบ้านทุ่งเขาคุณเจอกัน
แต่พอเจ้าลาเมื่อบาน
ช่วงสงการมีอันเงียบไป

คอยนางที่อ่างทอง

ร้องได้ครับร้องไม่ค่อยจบครับ
เพราะว่า เจ้าของเจ้าของเพลงเขาแก่แล้ว

สงสารไหมสภาพเขาตอนนี้เจ้าของเพลง
ตัวจริงเลยยังหล่อมาก

เดี๋ยวนี้เจ้าของคอยนางที่อ่างทองนะ
ไปร้องที่ไหนก็ร้องดังก็ไม่ได้

เดินได้ไปไหนได้ช่วยเหลือตัวเองได้

แล้วก็เอาไปขายเองเนี่ย
มันก็พออยู่ได้ในชีวิตบ้านปลายนะครับ

คนที่เป็นพ่อเป็นแม่สละได้ทุกอย่าง
แม้แต่ต้องสิ้นเนื้อประดาตัว
เพียงแค่สามารถต่อลมหายใจของลูกได้

เพื่อที่จะดำเนินชีวิตต่อให้คุ้มค่า
กับที่พ่อแม่ของตัวเองนั้นฝันเอาไว้
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยครอบครัวของพ่อเล็ก

พลาดไม่ได้สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
จะทำชุดน้ำพริกผักต้มให้ได้สี่ชุด
ภายในเวลาสามนาทีครับ